คุณผู้ชมไปดูความทุกข์ของชาวบ้านกันหน่อยนะคะ
เขาบอกว่าอยู่ที่ตำบลไผ่ขวางอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีจุดนี้
เข็บบุกค่ะบุกขนาดไหนบุกคืออยู่ทุกที่ของบ้านอะ
นี่เป็นผ้าม่านผ้าม่านมันก็เกาะอยู่ซอกบ้านก็มีพื้นบ้านก็มี
ผนังบ้านก็มานะคะและชาวบ้านเขาบอกว่ามันเดือดร้อนรำคาญอย่างหนัก
กลัวจะเข้าหูเข้าจมูกเข้าตาหรือมันจะเกิดการแพร่ของเชื้อโรคอะไรสักอย่างได้หรือไม่
เขากลัวแบบนี้เขาทำได้แค่ใช้ไม้กวาดกวาดบ้านทั้งวันเลย
แล้วก็กวาดมันไปไหนล่ะก็กวาดมันเอาไปเผาไง
นี่คือคุณสาธิธรนะคะอินทรเป็นเจ้าของบ้านหลังหนึ่งในหมู่บ้านนี้
เขาบอกว่าที่บ้านของเธอกองทัพตะเข็บบุกมันมามันมากับฝน
หลังจากที่สองสัปดาห์ที่ผ่านมาฝนตกพอฝนหายปุ๊บมันมาเลยค่ะ
เบื้องต้นก็พยายามช่วยเหลือตัวเองหลากหลายวิธีนะกวาดก็แล้ว ไม่รอดค่ะ ครับ
มันดูเหมือนเพิ่มขึ้นเรื่อยเขากลัวอันตรายนะคะ
กลัวว่าปล่อยไว้มันจะยิ่งเพิ่มขึ้นมากกว่านี้อีกถ้าไม่ใช้วิธีจัดการแบบเด็ดขาด
นอกจากนี้ถามคุณสสิธรว่าและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาจัดการให้ไหม
คุณสัสสิทรบอกว่ามานะเอาสารเคมีมาฉีดพ่นกำจัดตะเข็บเนี่ย
แต่ก็ไม่เห็นจะได้ผลเท่าไหร่นักเธอก็ลงทุนเพิ่มซื้อปูนขาวมา
ซื้อแป้งกำจัดเห็บกำจัดหมัดหมามาเทใส่ซื้อสเปรย์ฉีดสารเคมีน่ะ
เอาไว้ฉีดยุงฉีดแมลงสาปเอามาฉีดช่วยอีกด้านหนึ่ง
มันก็ยังไม่หมดสักทีเธอก็เลยผู้เชี่ยวชาญผู้เชี่ยวชาญมาช่วยหน่อย
กำจัดตะเข็บเนี่ยกำจัดยังไงมาช่วยด่วนเพราะทุกวันนี้เครียดมาก
จากเครียดว่ามันจะเข้าหูเข้าปากเข้าตาเข้าจมูกแล้ว
แพ้สารเคมีไง ช่วยเหลือตัวเองก็แพ้ไปด้วยเนี่ยกลัวค่ะ
เอาช่วยเหลือหน่อยละกันนะคะ เห็นแล้วคันหูเลย
เยอะ เอาสำลีไปปั่นไหม มันจะเข้านะ มันจะออกไหมล่ะ